คุณผู้ชมนี่เลยพาไปเจอคุณนุ่นวรนุษย์กันต่อ
เมื่อวานไอคอนสยามน้องนัทนักข่าวไป
เพิ่งไปทำบุญกับคุณสามีคุณตอสปิติ

ใหญ่เลยค่ะไปฟังสัมภาษณ์เปิดใจกันเรื่องนี้นะคะสวยรัว
สวยสง่ามาก นะคะ ไปฟังค่ะ ก็จะเป็นกฐินประจำปีนะคะ ซึ่งโดยทุกๆปีเราก็จะทำแบบนี้ค่ะ จะมีการทอดกฐิน มีเอ่อซื้อ
อุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาล
จริงเขาแหละคุณตอนเป็นเฮดเป็นเฮดนั่นแหละค่ะเราก็ไปแบบเหมือนทำด้วยกัน
แล้วก็มีแบบพี่ในบริษัทอยู่ในทีมนี้

แล้วก็มาช่วยเลือกเลือกสถานที่กันด้วยค่ะอิ่มใจ

เราเห็นแบบน้องคุณครูเด็กทุกคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็แบบดีใจด้วยค่ะ
นุโมทนาบุญด้วยเนาะ เพลงมัน